กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมขับรถขับรา
ถ้าเกิดจะลงไปไม่ว่าจะไปซื้อของหรือลงจากรถยังไงก็ตาม
อย่าลืมนะดับเครื่องเข้าเบรกมือให้เรียบร้อย
เหตุการณ์นี้ผู้ชายคนนี้เขาไปเที่ยวคนเดียวค่ะ
ขับกระบะไปเลยที่หาดย่านุ้ยที่ภูเก็ต
แล้วตอนนั้นมองลงไปเจอเพื่อนมาพอดี

เลยเข้าเกียร์ว่างเกียร์เอ็นไว้ลงไปทักเพื่อน
ทีนี้คุยกันไปคุยกันมาหันมาหาอีกทีนึง
อ้าว รถตัวเองไม่ทันแล้วค่ะไม่ทันแล้ว

เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์รถค่ะลงทะเล ลงทะเล

ตอนที่ชาวบ้านเขาช่วยกันดึงรถขึ้นมาค่ะ
โอ้โหใช้แรงคน

ใช่ค่ะคือเหมือนชักเขย่อเลยคุณผู้ชม
แล้วต้องบอกนะว่าเนี่ยทั้งหมดคือนักท่องเที่ยว

ใช่แล้วมันมีบางช่วงนะที่ที่ฉันดู

เหมือนกับรถกระบะคันนี้มันจะขึ้นมาได้
แต่เนี่ยเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้าน
ของนักท่องเที่ยวนี่หลายสิบคนเลยนะคะ

เพื่อที่จะลากรถกระบะคันนี้ค่ะ
ขอไข่คอควายห้าหกหกเจ็ดภูเก็ต

ชายหาดลงน้ำไปด้วยสามสิบเมตร
ใช่ หัวมันทิ่มลงแล้วก็คลื่นซัดมาแบบนี้ค่ะ
แต่คลื่นไม่ได้ช่วยซัดให้รถมันขึ้นมาเลยนะยิ่งจมทรายเข้าไปใหญ่เลย
แล้วหัวมันทิ่มลงไปในทรายแบบนี้
เหตุการณ์นี้ที่หาดยะนุ้ยที่ตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตนะคะ
แล้วเรื่องของเรื่องอย่างที่เล่าให้ฟังคือ
เจ้าของรถเนี่ยเขามาเที่ยวก็อยากมาเที่ยวทะเลคนเดียวค่ะ
ชื่อคุณธนากรเอี่ยมประเสริฐ
แล้วเป็นช่างรับเหมาทำเฟอร์นิเจอร์
ทีนี้ตอนที่ขับรถมาเที่ยวคนเดียว
ก็กำลังจะเอารถเข้าไปจอดที่ลานจอด

แต่ว่ามองไปเห็นเพื่อนมาก่อน
เห็นเพื่อนก็เลยเปิดประตูออกมายืนข้างรถ
เกียร์เอ็นไว้คุยกับเพื่อนทักเพื่อน

ว่ารถยังไม่ได้ดับเครื่องยังไม่ได้ใส่เบรกมือ
รถมันก็เลยไหลพุ่งลงไปที่ชายหาด

ทีนี้พอเขาหันมาอีกทีนึงเนี่ยรถตัวเองหายไปแล้วใช่ไหม
หัวจะไปจมน้ำอยู่แล้วเขาพยายามจะวิ่งไล่ตาม
แต่แหมกำลังของคุณธนากรคนเดียวนะ
ตอนนั้นจะดึงรถกลับมาก็ไม่ได้
ท้ายที่สุดค่ะชาวบ้านทุกคน
แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ต้องมาช่วยเหลือกัน
คือดึงรถขึ้นมาแล้วพยายามอยู่นานสักพักหนึ่งนะคุณผู้ชม
ดึงไม่ไหวหรอกฮะ ดึงไม่ไหวค่ะ
ทีนี้นายกเทศมนตรีตำบลราวัยก็เลยต้องประสานรถแบ็คโฮล
นี่คุณผู้ชมคือรถแบ็คโฮมก็มีกำลัง

ก็ช่วยดึงมาได้สำเร็จใช้เวลาครึ่งชั่วโมงกว่านะคะ
ซึ่งนายกเทศมนตรีตำบลราวัยบอกว่า
เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคือโชคดีมากเลย
ตอนเกิดเหตุไม่มีนักท่องเที่ยวนอนอาบแดดอยู่
คุณคิดดูสิบริเวณหาดซ้าย

แล้วรถมันไหลลงไปแบบนี้อาจจะทับนักท่องเที่ยวได้นะคะ
แต่รถมันไหลไปไกลจริงนะคุณ
ใช่ค่ะแล้วนายกเทศก็บอกด้วยนะ
บอกเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วรอบนึง

พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ลาดเอียงลงสู่ชายหาดไงคะ
แล้วก็อยากฝากเตือนนักท่องเที่ยว
ว่ามาเที่ยวแล้วดับเครื่องยนต์
เบรกมือไว้ทุกครั้งที่ลงจากรถเลยนะ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ